สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

ใครไม่มาก็โดนเมาหมดนะชีวิต
รถเมย์สมาร์ทรถเมย์ถ่ายรูปสมาร์ท

มันยังดำอยู่เลยแต่มันล้างออกได้
อ๋อล้างออกได้ เห็นโคนยังดำอยู่
เริ่มทำกับข้าวเก่งมากจากที่แบบทำไม่เป็นเลย

พี่ก็เตรียมตัวด้วยนะเวลาไปงานเขาน่ะ

ก็เรียกว่าก็ยังเป็นประเด็นปริศนาอยู่นะครับ
ว่าใครเป็นคนที่พาน้องชมพู่เนี่ย

ระยะทางหากจากบ้านไปประมาณสามกิโลเมตร

เขาบอกแล้วว่าเด็กสามขวบ

เพราะมันจะเป็นโขดหินเป็นแหล่งหินต่างนานาเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่เราไป
ในการตามหาน้องเนี่ยนะฮะ เป็นร้อยคน

นะครับก็ปรากฏว่ามีคุณยายคนหนึ่งขึ้นไปเก็บเห็ด
แล้วไปเจอรองเท้าของน้องเข้า
หลังจากนั้นก็โทรมาแจ้งลูกสาวตัวเอง
ลูกสาวก็เลยไปบอกคุณลุงของน้อง
หลังจากนั้นก็ได้มีการขึ้นไปดูกัน

ก็ไปพบศพของน้องในสภาพที่เปลือยเปล่า
กางเกงเนี่ยก็ตกอยู่

แต่เสื้อเนี่ยหายไปยังหาไม่เจอ
นะครับแน่นอนครับว่าล่าสุดเนี่ยนะ
ทางตำรวจเองก็ไปพบหลักฐานใหม่ด้วย
ก็คือเป็นรถแบ็คโฮลของเล่นตกอยู่ที่กลางป่า
ล่าสุดนะฮะนางอนงซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ
เป็นแม่ของเด็กชายเอ ซึ่งเป็นเจ้าของรถเด็กเล่นคันดังกล่าวเนี่ยแหละฮะ
คือแม่เนี่ยก็เปิดเผยบอกว่ารถคันนี้เป็นของน้องเอลูกชายตนเอง
เป็นรถของญาติข้างบ้านซึ่งไปอยู่ที่กรุงเทพ
ลูกชายเนี่ยจึงไปหยิบมาเล่นที่บ้าน
ส่วนรถคันนี้หายไปหลังจากที่ตนเองเนี่ยพาลูกชายไปเล่นที่บ้านของน้องชมพู่เมื่อวันที่สิบพฤษภา
จนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาหลังจากทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ตนเองก็นึกขึ้นได้นะว่าลืมรถของเล่นเอาไว้ที่บ้านของน้องชมพู่
ก็เลยไปดูที่หน้าบ้านปรากฏว่าไอ้เจ้ารถคันนี้มันหายไปแล้ว นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยตนเองไม่ได้คิดอะไรนะครับจนกระทั่งตำรวจเองนำภาพมาให้ดู
จึงทราบว่าไอ้เจ้ารถแบ็คโฮลของเล่นคันนี้เนี่ยนะฮะ
ซึ่งลูกชายเอามาเล่นที่บ้านน้องชมพู่เนี่ยมันไปอยู่บนเขาได้อย่างไร
นี่ ส่วนตัวนะฮะก็บอกว่าไม่ทราบเลยว่ารถมันขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ยังไง
แต่เชื่อว่าของเล่นชิ้นนี้อาจจะใช้ในการหลอกล่อให้น้องชมพู่เองเนี่ยนะฮะ

ทางด้านพลตรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับ
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านกล่าวนะว่าคดีนี้เนี่ยต้องวิเคราะห์หลายปัจจัยร่วมกัน
ทั้งพฤติกรรมของคนร้ายหรือว่าแม้กระทั่งที่เกิดเหตุ
คดีนี้มองว่าน้องชมพู่นั้นไม่สามารถเดินไปที่เกิดเหตุคนเดียวได้อยู่แล้ว
เนื่องจากมันไกลบ้าน ต้องมีคนพาไปแน่นอน
และคนนั้นเนี่ยต้องรู้จักกับน้องชมพู่เป็นอย่างดีด้วย
เพราะถ้าไม่รู้จักเด็กเนี่ยนะฮะจะไม่เข้าหาเด็ดขาด
เพราะว่าสุนัขก็ไม่ได้มีการเห่าหอนอะไรตอนที่น้องหายไป
หรือคนร้ายเนี่ยอาจจะมีการหลอกล่อด้วยของเล่น
ส่วนจุดประสงค์ที่คนร้ายพาไปคิดว่าน่าจะมุ่งประเด็นเรื่องของทางเพศ

ทั้งนี้นะฮะการตรวจวินิจฉัยนะครับ
รวมถึง ดี เอ็น เอ รวมถึงการตรวจชนะสูตรของแพทย์เนี่ย
เมื่อนำมาประกอบกันแล้วเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด
เพราะว่าผลชนสูตรสองครั้งนั้นมันไม่ตรงกัน
ตนเองมองว่าอาจจะมีความคลาดเคลื่อนของแพทย์ที่ตรวจทั้งสองชุด

แหวนที่พบใต้ต้นไม้ก็อาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญก็ได้

ก็ต้องมีคนใกล้ชิดจำได้ว่าแหวนวงดังกล่าวใครใส่เป็นประจำ
ทุกอย่างที่เจอในที่เกิดเหตุจะทิ้งไม่ได้นะฮะ

สุนัขดมกลิ่นซึ่งได้กลิ่นของน้องชมพู่จะต้องเป็นกลิ่นจากศพ
ระยะเวลาการจับกลุ่มคนร้ายค่อนข้างเนิ่นนานเกินไป
นี่คือในมุมของทาง พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ

แต่ตอนนี้เรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจ
พอกับเรื่องของน้องชมพู่ คือเรื่องของแม่ปุ๊ก คือ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากรณีนี้ก็นางสาวนิษฐาขอสวนนามสกุลนะคะ อืม
แม่ปุ๊กเนี่ยก็อายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้นเองนะฮะ
พบพฤติกรรมต้องสงสัยว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้เด็กชายอิ่มบุญอายุสองขวบ
ซึ่งเป็นบุตรแท้และเด็กหญิงอมยิ้มคนนี้สี่ขวบเป็นบุตรบุญธรรม
ทั้งคู่เนี่ยล้มป่วยด้วยอาการผิดปกติ
เขาก็มีความสงสัยกันว่าสร้างเรื่องราวให้ดูน่าสงสาร
แล้วก็หลอกเอาเงินจากคนอื่นหรือเปล่าทำให้เด็กหญิงอมยิ้มเสียชีวิต
ส่วนเด็กชายอิ่มบุญที่ว่าเป็นลูกแท้ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
ก็ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วหลายท่านก็ติดตามข่าวนี้อยู่นะคะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดช
ผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีแม่ปุ๊กว่า
หลังจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดพยานหลักฐานต่าง
ที่พบที่บ้านพักก็มีภาชนะเครื่องใช้เด็ก
แล้วก็สารต้องสงสัยทั้งหมดส่งไปยังกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อพิสูจน์เรื่องสารพิษแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบผลตรวจ
ทางตำรวจก็จะมีการเร่งรัดผลตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนหลักฐานการบันทึกสนทนาแชทไลน์อันนี้นะฮะที่เป็นที่น่าสนใจก็คือ
อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างนางสาวนิถาผู้ต้องหาเนี่ยกับแม่เอม
แม่เอมนี่ก็ว่าเป็นแม่ที่แท้จริงของอมยิ้มคนนี้ก็อ้างว่าน้องอิ่มบุญเนี่ย
ลูกชายที่เราบอกว่าอายุสองขวบนะไม่ใช่ลูกแท้แต่เป็นลูกของน้องชาย
ซึ่งตัวเขาเนี่ยรับมาเลี้ยงเป็นลูกเนี่ยทางกองปราบปรามก็เก็บข้อมูลหลักฐานดังกล่าวไว้ละ
แล้วก็จะนำไปประกอบสำนวน ถึงแม้ว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะไม่ตรงกับการให้การของนางสาวนิษฐา
ที่ยืนยันว่า น้องอิ่มบุญเนี่ยเป็นลูกของตนเองแท้ๆแต่ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญ
เพื่อประกอบผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็คาดว่าจะได้รู้ผลในสัปดาห์นี้แหละ
แล้วก็จะเจาะเอาผิดในข้อหาค้ามนุษย์ นะฮะขณะเดียวกันนางสุพัชชาสุทธิผลเป็นอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เปิดเผยว่า
หลังจากอิ่มบุญสองขวบที่ได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์จนอาการดีขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะตั้งแต่สิบแปดพฤษภาแล้วก็สุขภาพดีกินได้ปกติ
ทางด้านทางด้านสุขภาพเนี่ยเขาบอกไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วทีนี้เขาเป็น ตกลงเป็นลูกแท้ๆหรือเป็น คืออย่างนี้
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังดีกว่าคือจริงแล้วประเด็นแรกเริ่มเลยที่มันเกิดขึ้น
บางคนอาจจะไม่ได้ทราบข่าวนี้หรือบางคนอาจจะทราบไปแล้วบ้างนะฮะ
คือกรณีนี้คือมีคุณแม่คนหนึ่งนะครับคือเมื่อปีประมาณสักหกหนึ่งนะฮะหกหนึ่งเนี่ยประมาณเดือนมกรากุมภาประมาณนี้นะครับ
ได้มีการนำลูกของตัวเองซึ่งบอกเป็นลูกนะฮะชื่อว่าน้องอมยิ้มเนี่ยไปรักษา
เพราะว่าน้องนี่มีอาการเหมือนกับอาเจียนนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยอาเจียนบ่อยมาก
แล้วก็เหมือนกับมีเป็นไขขาวๆเนี่ยออกมาด้วยคุณหมอเนี่ยก็วินิจฉัยบอกว่าจริงๆแล้วอาการที่น้องเป็นเนี่ยน่าจะเกิดจากการแพ้แป้ง
หรือแป้งพวกแป้งสาลีหรือเป็นแพ้อาหารทะเลหรืออะไรก็ตามแต่ต่างๆนานาคือเหมือนกับเป็นการแพ้นะครับ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็รักษาดูแลน้องมาตลอดนะฮะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ย
ซึ่งปรากฏว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ยนะฮะอาการเนี่ยมันชักจะเริ่มเลยเถิดไปกันใหญ่เริ่มเยอะขึ้น
จนสุดท้ายน้องเนี่ยอาเจียนออกมาเนี่ยนะฮะเป็นเลือดนะครับแล้วถ่ายมีสีดำ
หลังจากนั้นคุณหมอเองเนี่ยนะฮะก็รักษาแล้วก็ดูแลประคบประงมอย่างดี
ออกจากโรงพยาบาลไปก็เหมือนกับตอนแรกออกไปก็ดีขึ้นสุดท้ายกลับเข้ามาอีก
แล้วก็เป็นอาการดังเดิมคุณหมอก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่
แต่ก็ไม่ได้เฉลี่ยวใจอะไรในครั้งแรกนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายแล้ว
น้องอมยิ้มนะฮะซึ่งเป็นลูกสาวของทางแม่ปุ๊กเนี่ยนะฮะ
ที่แม่ปุ๊กบอกมาอย่างนั้นตอนแรกนะเสียชีวิตนะฮะ
ลงในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อย
คือก็รักษากันเรียกว่าปีกว่านั่นแหละนะฮะ
ตัวน้องเองเนี่ยก็มีการถ่ายรูปยกมือสวัสดีนะฮะ
ขอบคุณที่แบบมีคนบริจาคเข้ามาถามว่าทำไมถึงต้องบริจาคเข้ามา
ก็เพราะว่าจริงแล้วแม่ปุ๊กเองเนี่ยนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ยเคยพูด
แล้วก็เคยลงใน เฟซบุ๊ก ตัวเองว่า ตอนนี้มีความจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยต้องการจะตรวจเรื่องของเนื้อเยื่อของน้อง
ว่ามันคือโรคอะไรกันแน่ต้องใช้เงินถึงแปดหมื่นบาทนะฮะ
ต้องใช้เงินแปดหมื่นบาทแต่แม่เนี่ยไม่มีตังค์แม่ก็เลยต้องขายของ
ปรากฏว่าคนไทยก็ใจดี อ่าไม่ได้ซื้อฮะบริจาคเงินให้เลย ซื้อ
ไม่ซื้อด้วย คือแม่บอกเลยบอกว่าแม่ปุ๊กบอกเลยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าจะดูในประเทศไทยเนี่ยก็ได้นะ
ก็อาจจะแบบเออเนี่ยหมื่นกว่าบาทหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องส่งเนื้อไปต่างประเทศ
ไปตรวจที่ต่างประเทศเนี่ยมันไปนู่นมันแปดหมื่นกว่า

สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าคนเนี่ยก็ช่วยกันบริจาคเข้ามา
เวลาว่าแม่เนี่ยนะฮะได้เงินมาเท่าไหร่อะไรยังไง
เป็นหลักหมื่นหลักอะไรหลักแสนอะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายตอนที่น้องยิ้มเสียชีวิตในวันที่สิบสองสิงหาคม
แม่ก็ได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แล้วก็แม่ก็เหมือนกับพยายามว่า เล่านิทานให้น้องฟัง
จนกระทั่งน้องเนี่ยไปอย่างสงบ

หลังจากนั้นมาไม่นานข้ามมาอีกปีหนึ่ง
ก็คือปีนี้หกสามช่วงเดือนมกราคม

เป็นลูกชายคนเล็กที่แม่ปุ๊กเขาอ้าง

แล้วมีอาการไม่ต่างจากพี่ก็คือน้องอมยิ้ม

ไอ้อาการของน้องอิ่มบุญที่มันเป็นมากกว่าเนี่ย

มันพองมันเบิร์นนะฮะ
ลักษณะเหมือนแบบไม่เหมือนกับพี่สาว
แต่ลักษณะภายในคล้ายกัน
หลังจากนั้นน้องเองก็เริ่มมีอาการป่วย

คุณหมอเองก็รักษาให้ออกจากโรงพยาบาลไป

เหมือนอมยิ้ม หลังจากนั้นตัวแม่ปุ๊กเอง
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะฮะ

ตอนนี้ วงเงินที่แม่เนี่ยประกันเอาไว้

ทั้งบริจาคเงินเข้ามานะฮะ
อันนี้คือเป็นประเด็นแรกเลยนะ

ทีนี้ไอ้ข้อความที่มันโป๊ะแตกขึ้นมา

ไปขายเรื่องของหน้ากากอนามัย
แล้วก็ไอ้เจ้าปืนที่ยิงอะไรนะ
ตรวจวัดอุณหภูมินะ

เขาจ่ายตังค์มาแต่แม่ปุ๊กเองเนี่ย

เขาก็เลยมีการไปแจ้งความนะ
พอไปแจ้งความประกอบกับหมอเองก็เริ่มงง

ระหว่างที่ตัวน้องที่แบบว่ามีอาการแบบ
เจียนเป็นเลือดมีอาการหนักเข้าขั้นโคม่า
หมอก็พยายามแบบจะช่วยน้องกันเต็มที่
แต่แม่หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิป
ซึ่งหมอก็งงว่ามันแตกต่างจากแม่คนอื่นทั่วไปที่
เวลาที่ลูกตัวเองกำลังอยู่ในขั้นโคม่าหรือวิกฤตเนี่ย

หลังจากนั้นมันมีประเด็นถัดมาก็คือว่า

ที่เคยบริจาคเงินไปเขาก็เริ่มสงสัย
ว่าเอ๊ะทำไมมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ลูกคนโตก็คืออมยิ้มเนี่ยนะฮะ
อาการที่หมอแจ้งมาคือเป็นหนึ่งในล้าน

มันกลายเป็นสอง ใน ล้าน ใน ล้าน

เพราะคิดว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันจริง
หลังจากนั้นความมันถึงได้โป๊ะออกมาเพราะว่า

แล้วในมุมของบัญชี
นะฮะที่มีการไปตรวจสอบมีเงินหมุนเวียนอยู่นั้น
กว่าล้าน แล้วบัญชีเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าบัญชีเนี่ยเมื่อ มาจากไหน
ใช่บัญชีของทางแม่ปุ๊กเองเป็นบัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเอมอัชนา
ถามว่าเป็นใครปรากฏว่ามีการสืบกันไปนามสกุลเนี่ยไปตรง
กับน้องอมยิ้ม กลายเป็นว่าทางกองปราบเขาบอกเลยว่าชื่อบัญชีเนี่ย
คือแม่แท้ของอมยิ้ม เท่ากับว่าแม่ปุ๊กเนี่ยไปเอาบัญชีของเขาเนี่ย อืม
มาใช้ อ่าคือแม่เอมเนี่ยแหละฮะที่มาที่ไปนะครับที่ว่าชื่อแม่เอมเนี่ยนะ ที่อยู่ในแชทน่ะ
ถูกต้องนะฮะก็คือเหมือนกับทุกคนที่โอนเงินมาให้ก็คือโอนเข้าบัญชีนี้
เอมอัชนาแต่ว่านามสกุลนี้นี่อ่าซึ่งนามสกุลเนี้ยมันไปตรงกับอมยิ้มเขาก็เลยคิดว่าอ๋อ
คนนี้ชื่อจริงของแม่ปุ๊ก แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ กลายเป็นว่าแม่ปุ๊กเนี่ยไปเอาลูกของเอมอัชนา
มาเลี้ยงแล้วก็เอาบัญชีเขามาด้วย อืมคือนางทำทุกอย่างเองตัวแม่เอมเนี่ย แต่อันนี้เราก็ยังไม่ได้ไปปักปำอะไรเขานะ
ว่าแบบเขานู่นนี่นั่นอะไรยังไง หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางเอมอัชนาเองซึ่งเป็นคุณแม่
ก็เหมือนกับไปให้ข้อความไปให้ความกับให้การกับทางตำรวจบอกว่าแม่เนี่ยอันนี้จากแหล่งข่าวที่ก็พูดกันมานะฮะอ่า
จากข่าวที่ที่ดูเนี่ยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย หนูยังไม่รู้เลยว่าลูกหนูเสียชีวิต
อันนี้คือที่เอมไปพูดกับตำรวจแต่ทีนี้ปรากฏว่าเขาก็ยันกันออกมาโดยการที่ใช้ข้อความ
เมื่อสักครู่นี้เป็นข้อความที่เอมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางแม่ปุ๊กอะลองขึ้นข้อความที่คุยมาเมื่อกี้
นะถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บถามว่าอิ่ม
ปรากฏว่าแม่ปุ๊กตอบทันทีหลานชายพี่เองลูกน้องชายพี่เลี้ยงคู่กันมากับ
ยิ้ม นี่นะฮะ
คิดถึงพี่ยิ้ม ตายเลยลูก ตายเลย ลูก

สรุปแล้วอิ่มบุญเนี่ยคือลูกของแม่ปุ๊กจริงหรือเปล่า

ของแม่ปุ๊กก็คือ คุณตาของน้องอิ่มบุญเนี่ย

เขามั่นใจว่าอิ่มบุญคือลูกของแม่ปุ๊กจริง
เพราะลูกสาวของเธอเนี่ยตั้งคัน
แล้วพ่อเนี่ยก็บอกว่าเขาเป็นคนพาแม่ปุ๊กเนี่ย

ตกลงแล้วคืออิ่มบุญกับแม่ปุ๊กเนี่ยตรงกันไหม
แต่ที่แน่ก็คือตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเอง ลูกแม่เอ
เขาก็จับตัวของแม่ปุ๊กไปแล้ว

ล่าสุดได้มีการออกมาแถลงเมื่อวานนี้
บอกว่าที่จับไปมีการแจ้งข้อหาประมาณสามสี่ข้อหา

วันนี้คุณหมอก็ได้มีการออกมาแถลงเหมือนกัน
คุณหมอก็บอกว่าคุณหมอก็สงสัยเหมือนกันตั้งแต่แรก
เพราะตอนแรกที่อาการของน้องที่เข้ามาเนี่ยนะอิ่มบุญเข้ามาเนี่ย
น้องมีอาการเหมือนกับแพ้อาหาร
หลังจากนั้นหมอก็ไม่ได้กังวลใจอะไร
เพราะดูแล้วเคสนี้มันหมอรับมือได้
หมอก็เลยรักษารักษาจนกระทั่งอาการดีขึ้น

หมอก็ดูรักษาเนี่ยกลับเอาไว้

มันต้องมีอะไรหมอก็เลยคราวนี้เริ่มเช็ค

แล้วก็ไม่ให้ทางแม่ปุ๊กเนี่ยเข้ามามาเยี่ยมน้องมาดูแลน้อง
หลังจากนั้นเนี่ยมีการออกมาแถลงวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ
หมอบอกว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันเป็นสารเคมีตัวหนึ่ง

ถ้าเทียบเคียงลักษณะเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำ
มีการไปเปรียบเทียบแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการปรักปรำใครนะครับ
ต้องรอให้ผลทางคดีของทางตำรวจเองเนี่ยได้มีการ ดูข้อมูล
มีการสอบปากคำมีการสอบสวนมีการขยายผลต่างนานาอ่อน
แล้วถึงจะมารู้อีกทีว่าสุดท้ายคือยังไง

ข้อที่คิดคือว่าตั้งแต่หกหนึ่งแล้วก็มันเสียชีวิตตอนหกสองใช่ไหมฮะ

หมอบอกเลยบอกว่าล่าสุดที่มาแถลงวันนี้หมอบอกว่า
จาก สารเนี่ยมีลักษณะคล้ายกันคล้าย
สองพี่น้องเหมือนกันลักษณะแบบนั้น
คืออมยิ้มรักษาตัวอยู่ปีนึง
ปีกว่าเข้าออกอยู่อย่างนี้ผมยิ้มนะ

ก็ไม่เจอ คือหมอบอกเลยบอกว่า เออ
สารที่อิ่มบุญเนี่ย
กินเข้าไปหรืออะไรเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ได้รับปริมาณมากกว่าตัวของน้องอมยิ้ม

คนนี้ที่รอดชีวิตเนี่ยนะที่ไม่ตายเนี่ย

มีอาการแบบว่ากระเพาะทะลุ
หรืออะไรอย่างนี้มีเลือดออกอะไรอย่างนี้ต่างนานา

คืออาจจะได้รับไปเยอะมากกว่าแต่

เพราะน้องเนี่ย เผาไปแล้ว ใช่หรือเปล่า
เราก็จะไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง

ถ้าจะกินเข้าไปเหมือนกันเป็นสารเหมือนกัน
น้องน่าจะกินไปในปริมาณที่น้อยกว่า
ค่อยค่อยหรือเปล่า
ใช้คำว่าหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้
ถูกไหมครับเพราะน้องก็อมยิ้มเผาไปแล้ว
อีกมุมหนึ่งคนที่เขา บริจาคเงิน

เขาก็มีการเดินหน้าออกมาแฉกันหลายคน

เบ้นเองก็ออกมาบอกเหมือนกันบอกว่าเขาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
มีการติดต่อสอบถามเข้าไปนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าทางแม่ปุ๊กเองปิดเฟสหายไป
หลังจากนั้นก็พยายามไปตามหาคำตอบนะฮะแม่เบน
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมีเพื่อนบ้านแกอ้างอย่างนั้นนะ
เพื่อนบ้านเนี่ยส่งข้อมูลมาหาทางแม่เบนแล้วก็บอกว่า
เนี่ยคิดว่าน้องอิ่มบุญน่าจะถูกทำร้ายจากผู้เป็นแม่หรือเปล่า
เพราะปกติเนี่ยน้องดูแข็งแรงมากเลยนะ
ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ต่างนานานะครับ
ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่า
ตัวแม่ปุ๊กเนี่ยเขาก็รู้ขึ้นมาว่ามีคนข้างบ้าน
เรียนว่าเนี่ยบอกคุณเบนมาบอกแม่เบนมา

แต่เขาก็บอกว่าถ้าไม่บอกเดี๋ยวเขาจะแจ้งความเลยนะ

ปรากฏแม่เบนก็เลยส่งข้อมูลให้กับเพื่อนของแม่ปุ๊ก

ปรากฏแม่ปุ๊กไปแจ้งความทั้งเบนทั้งเพื่อนบ้านเลย

เออว่าไปหมิ่นประมาทเขาแต่แม่แม่เบนเขาก็บอกว่า
เขาไม่ได้หมายถึงแม่ปุ๊กหรือเขาไม่ได้เอ่ยชื่อแม่ปุ๊กสักคำ
แค่บอกว่าโพสต์ในข้อความของเขาบอกว่า
คือบริจาคไปเหมือนเอาลูกมาหากิน
ทำแบบเหมือนให้รับบริจาคต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็เป็นคดีความอีกหนึ่งคดีของเขาไป
ตอนนี้ก็ต้องไปรอดูว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจะขยายผลไปถึงขั้นไหนกันแน่
สิ น่ากลัวเอาเอาเอามาทำอย่างนี้ แต่ทีนี้ก็ต้องรอดูรอดูตอนนี้ต้องรอดูต่อไป
ว่า คือ แต่ว่าคนที่อยู่บริเวณบ้านของแม่ปุ๊กเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ ว่าจะทำลูกแบบนี้ได้เพราะว่าก็ดูรักดีรู้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือในมุมของเพื่อนบ้านนะฮะ แต่ในมุมของการที่ทางคุณหมอเองเขาได้มีการพิสูจน์ออกมาเนี่ยมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปฟังเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยไจิตใจคิดอะไรอย่างบัว ทำอย่างนี้นะ ว่าจะทำ เออ อสารที่กินเข้าไปเนี่ยมันเป็นสารที่เป็นสาร
เคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อน เพราะฉะนั้นเข้าใจได้หรือเปล่าว่ามันคืออะไร ถูก
ฮะอย่างถ้าเกิดเรามีลูกนะผมมีลูกวันนี้ลูกผมแพ้
ข้าวอย่างแรง ไปหาหมอถึงขั้นโอ้โหอาเจียนแบบหลาย ครั้ง
ต่อไปหมอรักษาออกมาผมต้องดูแลลูกผมอย่างดี แน่นอนสิ
ไม่ให้กินข้าว ไม่ให้กินไม่อะไร แล้วอยู่ดี
กลับเข้าไปอีกอะ หนึ่งปี ไม่อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ของของอิ่มบุญ อ่าแต่ว่าไอ้เจ้าเอ่อ อม
ยิ้มเนี่ยเราตอบไม่ได้ไงแต่ว่ามันก็มีประวัติของการ
รักษาเนี่ยที่ไปตั้งแต่นี้คือเดือนมกราปีหก
หนึ่ง ไปเรื่อยๆข้ามปีไปถึง
สองน้องถึง ไปตายสิงหาวันที่สิบสอง เนี่ยนะฮะแล้วก็นี่ สิงหาหกสอง
เป็นข้อมูลต่างต่างนานาที่มาบอกแล้วกัน อืมส่วนข้อเท็จจริง
ผลสรุปออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปตามดูบาง ฟันธง
ฟันทงไม่ได้ฟันทงได้ปุ๊บเดี๋ยวฟ้องไง นั่น
หมอเอาไปตรวจแล้วสารเคมีที่อยู่ในบ้านนะ อีกหนึ่งอาทิตย์
ทงได้ค่ะเรื่องของการพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุ
โยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค
ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคเนี่ย
แถลงการการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยพบ
ว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสองราย ยอดผู้ป่วยสะสม
พันสี่สิบสอง ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อย
ยี่สิบแปด ราย แล้วก็มีผู้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
รายยอดรวมทั้งหมดนะคะที่เสียชีวิตไปก็ห้าสิบเจ็ดราย
ค่ะ สำหรับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นหญิงไทยจาก
จังหวัดชุมพรอายุหกสิบแปดปีมีโรคประจำตัวความดัน
โลหิตสูง ไตวายเรื้อรัง ระยะสุดท้ายด้วย ใส่เครื่อง โอ้ย โห อ๋อ
ช่วยหายใจแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤต
ก่อนเสียชีวิตนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมจากภาวะ
ติดเชื้อในกระแสเลือด ทั้งนี้เนี่ยผู้ป่วยใหม่
รายนะคะแบ่งเป็นรายแรก หญิงสัญชาติจีนอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นภรรยาของชาวอิตาลีที่ติดเชื้อเข้ามาในไทยตั้งแต่
วันที่เก้ามีนาคมก็พาลูกมาสอนว่ายน้ำที่ภูเก็ตแล้วก็
พบเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ตอนนี้เนี่ยนะคะยัง
ยังไม่มีอาการใดๆให้เห็นเลยนะคะ แต่ว่าพบว่าติด
เชื้อนะคะแล้วก็รายที่สองนะฮะเป็นหญิงไทยค่ะอายุห้าสิบ
ห้า ปี ก็เดินทางมาจากรัสเซียเข้า state quarantine ที่
จังหวัดชนบุรีก็พบว่าติดเชื้อไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
พฤษภา ก็ส่วนมากจะมาจากต่างประเทศด้วยกันทั้งสิ้น นั่น
นะคะทั้งหมดก็ที่อิตาลีนั่นก็คงจะเป็นล็อตที่มาจาก ตอน
ยุโรปตอนนั้นที่รับกลับรับกลับมา แล้วบางคนก็ รับกลับมา
รัสเซีย ใช่รัสเซียอีกเห็นไหมรัสเซียก็ ติดค้างอยู่เยอะ
มีด้วยนะใช่ ก็แน่นอนคนไหนที่ติดค้างอยู่ก็อยากกลับ กลับมา
ก็มาควอเรนทีนกันสิบสี่วัน แต่พอมาควอเรนทีนก็ดีนะ
เพราะว่ามันพอตรวจ พบเชื้อเลยทันที เขาจะได้รู้ที่ ตอนนี้ก็ความหวัง
ของเราก็อยู่ที่ไทยชนะนี่แหละ ว่าใครไปไหนจะได้ อืม
สืบหาอย่างนี้ถูกว่ามันมาจากไหน ก็อย่า
จะมีพนักงานบอกเลยว่าต้องเช็คอิน

คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าติดตามข่าว
ในหลายช่องทางก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่า
มันมีกรณีที่แม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยไปขายขนมจีบ

ปรากฏว่าประมาณแถวหมู่บ้านเขาเนี่ยนะฮะ

ท้องเสียหมดเลยมีคนนึงเนี่ยนะฮะ
เป็นคุณป้าท่านหนึ่งเสียชีวิตนะครับ

เนี่ยนะฮะคือในครอบครัวเนี่ยก็มีทั้งสามีด้วย

มีแค่ลูกคนเดียวที่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล

ทีเนี้ยหลังจากนั้นก็ได้มีการ
ไปเก็บตัวอย่างของขนมจีบนะฮะ

ปรากฏว่าผลขนมจีบ
มันมีเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

ลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องร่วง
หากเสียน้ำในร่างกายมากๆอาจช็อกจนเสียชีวิตได้เลยนะครับ
ส่วนเชื้อแบคทีเรียตัวนี้สามารถมาได้หลายทางทีเดียว

ซึ่งขนมจีบเนี่ยถือเป็นอาหารที่เสียง่ายที่สุดอยู่แล้ว
ซึ่งจะเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่เนี่ยยังไม่สามารถระบุได้เหมือนกัน
ต้องรอผลสรุปทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนื่องจากยังมีตัวอย่างอีกประมาณสิบรายนะครับ
ผลการตรวจนั้นยังไม่ได้ออกมานะครับ

ทางตำรวจสพบังเสาทงเองก็สอบปากคำผู้ป่วย
แล้วก็พยานไปแล้วทั้งหมดแปดปากด้วยกันนะฮะ
โดยตอนนี้ได้ทำหนังสือเรียกแม่ค้าขายนมจีบไปแล้วหนึ่งครั้ง
เพื่อมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
แต่ตัวแม่ค้าเนี่ยยังไม่ได้เดินทางมาติดต่อกับทางตำรวจแต่อย่างใดนะฮะ

ตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาเธอว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ขนมจีบเนี่ยเธอไปรับมาจากอีกที่หนึ่งแล้วก็มาขาย
ซึ่งที่ร้านแห่งนั้นเขาก็บอกนะครับบอกว่าไอ้
วันที่แม่ค้าคนนี้เอาไปขายเนี่ยร้านเขาปิดนะ
ทุกคนก็เลยสงสัยว่า แม่ค้าไปเอามาก่อน มาจากไหน
แล้วเก็บไว้แล้วไปขายหรือเปล่า หรือไปรับมาจากที่ไหนหรือเปล่าอ๋อ
แต่ในเมื่อแม่ค้าบอกว่าอ๋อไม่ฉันไปเอามาจากร้านนี้
แต่ร้านนั้นก็บอกว่าไอ้วันที่ไปขายเนี่ย เขาไม่ได้
ร้านที่เขาทำส่งเนี่ยร้านเขาปิด
อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวไปดูนะมันก็สองมุม
มุมหนึ่งไปรับที่อื่นหรือเปล่า
อีกมุมหนึ่งไปรับมาก่อนหน้าที่จะเอาไปขายหรือมีอยู่แล้ว
แล้วเอาไปขายแล้วมันค้างคืนหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงต่างนานาอันนี้อยู่ที่

ไอ้สารทำให้ถึงตายได้มันมาจากไหนจะได้แบบป้องกันได้ใช่ไหม
มันหลุดมาทางไหนซีอิ๊วแป้งไม่มีทางรู้เลย
ไม่รู้รู้ไม่ได้เลยเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นไส้
หรือเป็นอะไรที่มันอยู่ใน เป็นเนื้อสัตว์มันมาจากเนื้อสัตว์อันนี้ เนื้อสัตว์

เอาพักสักครู่ช่วงหน้าช่วงหน้าฮะวิจารณ์สนั่นโซเชียลนะครับ
แม่ค้านำของในตู้ปันสุกไปขาย

ตู้ปันสุกเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เพราะว่ามีเรามีเหลือก็มีเกินมีอะไรก็ไปให้คนที่เขาไม่มีแล้วก็ตอนแรกก็มีการอะไรนะอุ้ยมากวาดไปหมด
พอลงโซเชียลมากนี้ก็ซาลงไปนะฮะมันเริ่มจากกวาดหมดทั้งตู้แล้วก็ยกตู้ไป
อย่างนี้นะพี่ปรากฏว่าตอนนี้หนักกว่าเดิม

เป็นที่พูดถึงในโซเชียลเป็นอย่างมาก
ได้โพสต์ภาพกับข้อความระบุว่าในตลาดนัด

มีคนเอามาของมาขายในกล่อง
ตรงกล่องนมกล่องของกินต่าง

ใช่ค่ะก็รู้เลยว่านางเอาไปจากตู้ปันสุก

แต่ป้าควรจะมีวิธีอื่นที่ทำมาหากินไหม

แจกข้าวของให้ถึงมือคนที่ต้องการจริง

เพราะอย่างน้อยมีคนที่ไม่มีจริง
จะได้อิ่มไปอีกจริงอีกหนึ่งมื้อก็มีคนทำหลายแบบอะ
แต่นี่คือวางสวยงามเลยนะ
เป็นห่อบะหมี่ จัดแพ็ค สำเร็จรูปเนี่ย
งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาเม้นวิจารณ์กันอย่างหนัก
แล้วก็เร่งให้มีการจัดการกับป้าคนนี้เนี่ย
เขาเขียนป้ายไว้ว่าเชิญหยิบ
เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีนี้ไงพี่เขียนที่ถุงข้าวสารถุงข้าวเลยว่า บริจาคบริจาคบริจาคมี ไม่ใช่ก็วงหรือ
เขาเขียนไว้ว่าหยิบแต่พอเหมาะ อะไรอย่างนี้หรือบางคนที่เขียนว่าบริจาค
เขียนติดกล่องเลยแม่ เขียน permanent แน่นอนมาก
ไม่อายล่าสุดผู้ดูแลตลาดนะฮะนายประกิจสุระศรีอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็บอกว่าเห็นแม่ค้าคนดังกล่าวนำของมาขายแล้ว
โดยทางตลาดไม่อนุญาตให้ขายแต่อาศัยที่คนดูแลเนี่ยเขาไม่อยู่
นางก็เลยวางขายเลยเท่าที่สอบถามคนในตลาดก็ทราบว่า

หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นตนก็เชิญออกจากตลาดไปเลยจ้า
และไม่ให้เข้ามาในตลาดพร้อมทั้งยืนยันว่า
ตลาดไม่สนับสนุนให้คนนำของบริจาคมาวางขายเด็ดขาด
บริจาคบริจาคก็นี่ไงช่วยไม่ได้
แต่เราต้องไม่ย่อท้อเรามีเราแบ่งปันนะฮะ
คนอย่างนี้ต้องมีน้อยกว่าคนที่แบ่งปัน

ก็มีบ้าง อันที่เขาเขียนไหมห้ามห้ามขายไง

คือไม่มีต้นทุนอะไรเลยแค่ไปกวาดมาจากตู้
ตอนนี้มีคนทำทำเยอะมาก เยอะมากนะนั่นน่ะ

แล้วเอาของดีวางวางให้หมดเมื่อเช้า
ไปช่วยแม่เจ้าขุนหรือเจ้าเจ้าสมุทรไปช่วยแม่เลี้ยง เลี้ยงสวยงามก็

อีกวันหนึ่งเขาเอามะเขือ
ใส่ก็คนก็เลยถามว่าทำไมเอามาใส่ล่ะ
เอาไปแล้วตาถามว่าเอามาจากไหนก็บอกเอามาจากตู้ปันสุก

เออมันมีคนแบบนี้นั้นเราถ้าเราจะปังเราต้องยังไม่ย่อท้อว่า
ว่ามันเกิดคนแบบนี้ขึ้นเราก็ต้องแก้ไข

ก็ให้แล้วก็ให้ไปถือว่าเราทำบุญแล้วจบ

ผมถามนิดคุณใส่อะไรของคุณบนหัว

วันนี้คือต้องการสื่อความหมายอะไรเดี๋ยวบอกสิ

โอ้ยเอาตัวรอดตลอดนะเราอะ
นี่ถ้าเกิดจะโดนจับแบบว่าติดคุกไปนี่

ไม่ต้องห่วงพี่ผมจะเอาโอเลี้ยงไปเยี่ยมพี่

ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเลิกภาวะฉุกเฉิน
หลายคนก็อยากที่จะให้มีภาวะแบบนี้เกิดขึ้น

ตอนนี้เนี่ยนะคะที่ ญี่ปุ่นแต่หนูเริ่มชินแล้วว่ะ
เขาเตรียมนะคะเลิกภาวะฉุกเฉินแล้วนะคะ เหรอ
ที่โตเกียวมีทั้งหมดด้วยกันสี่จังหวัดเลยนะคะนะฮะก็

นายชินโซ อาเบะ

เขาก็มีการเตรียมประกาศยกเลิกกัน
ประกาศภาวะฉุกเฉินทุกพื้นที่ของประเทศ

ได้แก่โตเกียวชิบะ

ถ้ามุติเอา ชัดๆแล้วมันจะผิดฟุกุชิมะ

หลังจากที่ได้เริ่มมีการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็เพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการเดินหน้าต่อไป

ยะสุโตชินี่ไงพอช้าแล้วจะผิด

รัฐมนตรีด้านการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยเขากล่าวว่า

ภาวะฉุกเฉินไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป
นอกจากการประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วเนี่ย
รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เตรียมประกาศนะฮะ

แล้วก็เตรียมประเมินสถานการณ์ทุกสามสัปดาห์
แล้วก็จะมีการผ่อนคลายมาตรการอยู่บ้านกักโรค
แล้วก็มาตรการห้ามรวมกลุ่มกันต่อไป
ถึงแม้เขาจะมีแบบว่าเป็นการปลดล็อก
แต่เขาก็ยังมีแบบว่ามาตรการเอาไว้ก่อน

อย่างไรก็ตามแม้จะยกเลิกภาวะฉุกเฉินนะคะ
แต่ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปเนี่ย

แต่รัฐบาลก็ยังต้องขอความช่วยเหลือ
ขอความร่วมมือจากประชาชน
งดเดินทางข้ามจังหวัด
จนกว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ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

แล้วพอหลังจากนั้นนี่ก็จะบินต่อมาที่ไหนอีกสักที่หนึ่งเนี่ยนะแล้วกว่าจะได้ทั้งหมดแปดสิบคน ที่เขารับแค่แปดสิบคนเนี่ยสาเหตุเพราะว่าเขาต้องการให้อยู่ห่างๆกันบนเครื่องบิน ที่นั่งไม่เว้นเลยค่ะเขาถ่ายมาให้ดูที่นั่งแบบห่างกันเลยแล้วพวกนี้จะต้องจ่ายค่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเอ๋อ องเยอะมากพอสมควรแล้วก็ต้องจองโรงแรมซึ่งก็มีอยู่
สิบสี่วันทั้งหมด สี่ห้าหมื่น บาท นะในการที่จะแบบกักตัวแต่พอมาถึงกรุงเทพปั๊บใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง
ข้าวของทั้งหมดเนี่ยไปโรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลก็ต้องไปตรวจเลยทันที

ก็เล่าให้ฟังว่าแบบโอ้ยไม่ไหวแบบเหนื่อยมาก
ก็คัดกรองให้รู้ว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ
ถ้ามีเชื้อ เป็นบวก

แต่ถ้าไม่มีคุณก็จะต้องนั่งไปในรถที่มีคนมารับ
คือรถของอย่างปาร์คในเลิศถ้าคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาก็จะมีรถมารับแล้วก็เอาไป
แล้วก็จะไปอยู่ในนั้นทั้งหมดสิบสี่วัน
โดยไม่มีการให้กินข้าวจากคนข้างนอกนะ
ต้องเป็นของทางที่เขานั้นจัดให้หมดทุกสิ่ง
โอเคนะครับเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เรื่องของทางกู้ภัยขโมยรองเท้าแตะ ร้อยยี่สิบหก
คู่นะบอกเอาไป สำเร็จความใคร่ไป ไหนอะ

คือเรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะ

เป็นเรื่องน่าสงสารจริงจริงคือคือมัน
คือดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเขามีอาการทางจิตหรือเปล่า
เขามีอาการทางจิตแต่เขามีที่มาที่ไป

เหลืองวิไลท่านเป็นรองบังคับการ

ชุดสืบสวนอยู่ที่สพบังศรีเมืองนทบุรีเนี่ย
ร่วมกันนะฮะไปจับกลุ่มตัวนายธีรพัฒน์

พร้อมกับของกลางเป็นรองเท้าแตะทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คู่นะฮะ
แล้วก็มีชุดยูนิฟอร์มของกู้ชีพนะฮะ
หนึ่งหกหกเก้าชุดกู้ภัยของปเต็กตึง
มีวิทยุสื่อสารนะครับโดยมีการตั้งข้อกล่าว
หารักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อสะดวกในการพาทรัพย์นั้นไปนะครับ

โดยไม่รับอนุญาตฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
หลังจากนายสมพงศ์แล้วก็นางโสพิษประพาฮะ
สองสามีภรรยาเนี่ยไปแจ้งความนะครับว่า
มีคนร้ายเนี่ยนะสวมชุด
กู้ภัยของป่อเต็กตึงเข้าไปลัก
รองเท้าแตะทั้งหมดสามคู่ที่ห้องเช่า
ไม่มีเลขที่ ในซอยวัดเฉลิมพระเกียรติ

จากการไปสอบถามนะฮะ
ก็ปรากฏว่านางโสพิษประภา
อายุสี่สิบเก้าปีก็บอกนะบอกว่าตนเองแล้วก็สามีเนี่ย
ถอดรองเท้าแตะหูหนีบเอาไว้หน้าห้องพัก
ปรากฏมันหายไปฮะก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดนะฮะ
เห็นคนร้ายเข้ามาลักไปทั้งหมดสามคู่
ของตนเองหนึ่งคู่ของสามีอีกสองคู่
ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้านนายธีรพัฒน์ผู้ต้องหาเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่า
ตนเองเนี่ย ยอมรับว่าขโมยจริงแต่ที่มาที่ไปคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับ
คือเขาเองฮะเคยถูกทำร้ายด้วยการเอารองเท้าแตะเนี่ยนะฮะ
ปลาใส่เขา มีคนเอารองเท้าแตะปาใส่เขาตั้งแต่เด็กนะจนเขาเนี่ยจำฝังใจ นะครับ เหรอแล้ว
ว่ามีคนเนี่ยเอารองเท้าแตะหูหนีบปลาใส่ สุดท้ายแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า
เขาจะต้องไปขโมยไอ้เจ้ารองเท้าพวกนี้ มาเก็บเอาไว้ใต้ที่นอนไว้ใต้หมอนบ้าง
เพื่อสำเร็จความไคร่ ตั้งแต่เขาทำเขาทำตั้งแต่อายุสิบสามปีนะฮะ
จนตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีแล้ว ลักรองเท้ามาได้ก็จะนำไปเก็บไว้ใต้หมอน ให้ชนะไง
ทางบ้านเนี่ยนะเคยพาไปรักษาแล้วก็เคยถูกจับมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ส่วนเรื่องของชุดกู้ภัยกู้ชีพเนี่ยนะฮะตนเองซื้อมาใส่
แล้วก็ออกไปอยู่ตามจุดโดยไม่มีสังกัดนะฮะเพื่อช่วยทำงานจิตอาสา
เนื่องจากตัวเองนั้นชอบด้วย เนี่ยนะครับเบื้องต้นเองผู้ต้องหานะฮะ อืม
เคยถูกจับดำเนินคดีที่สพบังกลวยมาก่อนหน้านี้

แล้วก็มีอีกมีคดีอีกหลายพื้นที่นะฮะ

ทางญาติของผู้ต้องหาเองก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่า
ตัวผู้ต้องหาก็คือธีรพัฒน์เนี่ย

มีประวัติในการไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีกอย่างนี้อีกนะฮะ

หลังจากนี้จะมีการนำตัวไปตรวจรักษาและปรึกษาหน่วยงานรัฐนะครับ

มันเป็นจิตที่ถูกกระทำมา
ก็ต้องการจะเอาชนะไอ้เขาเคยถูกทำร้ายใช่ไหม

ที่จะเอาชนะอันนี้ก็เพราะว่าจิตเขาเอาชนะ
แต่จริงแล้วต้องย้อนกลับไปดูประวัติของเขา

แล้วเขาถูกเอารองเท้าแตะหูหนีบเนี่ย

แล้วก็เลยจำฝังใจวันหนึ่งก็เลยไปขโมยรองเท้าพวกนี้
มานอนไว้ใต้หมอนซุกหมอนไว้ซุดเตียงไว้

รู้สึกว่าเอาชนะมันได้อะไรประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ถ้าหากว่าไม่รักษาตัวต่อเนื่องก็คงจะหายากอะเนาะ

ใช่ไหมพี่ โดนโดนหนักนะนี่ ดีนะที่เป็นรองเท้าแตะเนาะ

แล้วมันเกี่ยวกันมาโลกที่แบบซื้อรองเท้าส้นสูงไม่เลิกอะ
เห็นยูซู เหรอ นั่นพี่
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อันนั้นพี่อาจจะเคยโดนส้งศูนย์ตบมา
ตายเลว
เขาก็ไม่ได้ไปหาหมอสม่ำเสมอพอไม่ได้ไม่เอาไปเอายามากินสม่ำเสมอ

นะ อันนี้ก็คือโรค เกลียด รองเท้าแตะ เออ คือ คือบางทีเนี่ยมันมี ที่มาที่ไป
ก็คือเรื่องบางเรื่องอาจจะยังไม่สามารถไปโทษก็ได้ทีเดียว
ก็ต้องย้อนกลับไปดูประวัติก็ด้วยสาเหตุของเขาเออเนาะ แปลกเนอะ

อ้าวพักก่อนช่วงหน้านะฮะณเดชน์ยายาหวานอีกแล้ว หวานมาก

กุ๊กกิ๊กดาราวันนี้นะครับ

ไม่ทัวร์ไม่เธอแล้วช่วงนี้

ชัดเจนแล้วไหมชัดเจนไหม ก็ไม่ชัดนะคุณแม่

เราไม่อยากยุ่งอะไรเราก็ไม่ต้องไปรู้
น่า รักของ ณเดชน์แล้วก็ยาย่ากันดีกว่าเชิญครับ เชิญครับ
เชิญครับเดี๋ยวเวลาหมดแล้ว แล้วเราเมาส์กันเยอะไง

ไปดูภาพไปดูภาพเลยแล้ว
คืบคานมากขึ้นไงพอเริ่มเปิดตัวนะตั้งแต่แบบปิดไปปิดมาพอเริ่มเปิดตัวบ้างนิดหน่อยก็เริ่มแบบ
เริ่มจับมีนิดมีหน่อยนั่งเอาไหล่แตะกันตอนนี้ซบซะละนะ
มันก็แบบว่าค่อยแบบว่าเพิ่มดีกรีให้มากขึ้นไปเรื่อย
ก็ไม่ผิดกับการที่เป็นแฟนกัน
ถ้าไม่ทำอย่างนี้สิก็ดูจะประหลาด
เข้าใจไหม ถูกต้อง นะคะ เข้าใจค่ะ น่ารัก
ก็เป็นการโพสต์ภาพหวานสวีทนะฮะ

เฮ้ยมีอีโมนะมีอีโมรูปหัวใจมาเพียบเลยบอกให้เจ๋ง
อันนี้อันนี้คือดีใจใช่ไหม ดีใจ
ดูเขาไม่ออกจริงคุณแม่ม้า ไม่รู้ว่าอ่านด้วยอารมณ์อะไร
เมานะมีแฟนคงแฟนคลับกรี๊ดการ์ด ส่วนการ

การวิพากรใจหายใจคว่ำสุดๆเมื่อเสกโลโซเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านเกือบชักไง
มีสาเหตุมาจากความเครียด เนี่ยเรื่องคดีความตอนนี้ไงพี่ เครียดอีกแล้ว
การเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังผ่านอินสตาแกรม
ไม่แพ้ยาย่านะ มุมเดียวกันเลย มุม

นี่มันมีมันมีเหตุการณ์เดี๋ยวฉัน ขอถามฉันขอ ถามคำหนึ่งได้ไหม อะความเขาบอกว่าความเป็น ว่า
คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบเกือบเป็นเกือบตายอย่างเงี้ย
แล้วมันแบบว่ายังมีกระจายถ่ายรูปได้

ใช่ไงหมายถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
มันจะมีกระจายถ่ายรูปได้ถึงขนาดนี้ไหม
แม่ถามใครแม่เอาตรงแม่ถามตรงดีกว่า
ทัวร์จะได้ไปทัวร์จะได้มุ่งมาที่แม่คนเดียว

ช่วงนี้ก็ห้ามเดินทางมานะทัวร์ลงได้ไง

เขาบอกว่าความเป็นความตายใกล้กันเพียงเสี้ยววินาที
เมื่อเวลาประมาณสองทุ่มเสกเดินเข้าบ้านมาชนโต๊ะปัง

พอนั่งเก้าอี้หงายหลังล้มก้นกระแทกพื้น
หน้าซีดเหมือนกระดาษพอดีเดชะบุญมีคนมาช่วยประคอง
ไม่งั้นหัวอาจจะน็อกพื้นตนอยู่ในห้องไม่รู้
คนเรียกถึงได้วิ่งมาดูก็ช่วยประคองตัวพี่เสกนั่งบนโซฟา
ขณะที่นั่งบนโซฟาเนี่ยพอนั่งปุ๊บก็จะชัก
ตาเหลือกค้างไม่มีสติคงทั้งเครียดทั้งกังวล
คุณเสกสิ เออ ชักนะแล้วก็ตาเหลือก
ขึ้นไปแบบน่ากลัวมากอะ อืม
ไปสิบนาทีพี่เสกดีขึ้นหน้าเริ่มเป็นปกติ

ที่ผ่านมาเขาไม่เคยเป็นอะไรเลย
เขาเป็นแบบนี้ครั้งแรกทำให้ตนตกใจกังวลมาก
ทั้งนี้ขอให้สารดีกาโปรดเมตตาเขาด้วยนะคะ

ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นเพราะโรคประจำตัวไบโพล่า
ซึ่งรักษามาไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี
อาการรุนแรงมากแล้วก็เรื้อรังต่อเนื่องมาตลอด
นี่เราสรุปมาให้ฟังนะคะ

สารตัดสินถูกไหมคะ

เดี๋ยวก็ ไป ตามกันต่อไปนะครับ เครียดเห รอ

ที่อยากจะให้นครนั้นอวยพรให้
ไปดูนะว่าเขาอวยพรว่าอะไร

เห็นนักคอมด่าไปทีนึง
คนนะไม่ใช่กระดาษนะคอมคุ้มเห็นเห็น
ลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ
ยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน

อยู่ได้กี่วัน อยู่หลายวัน อยู่หลายวัน
พี่หนุ่มคะเขาพูดว่าอะไรคะฟังไม่ชัดเลยค่ะ เขาบอกว่ายิ้มอะไรล่ะเฮีย

แล้วนี่เป็นคำประจำของนคร คำประจำเขา ใช่เป็นคำประจำ
คือพี่ตูนเขาก็บอกว่านี่เขาปลื้มปริ่มเหลือเกิน

เขาลงอินสตาแกรมบอกนี่เป็นอีกหนึ่งวันดีในชีวิตนะ

นครนี่เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะเป็นคนน่ารัก
พี่ตูนตอนนี้หน้ามีแก้มแล้วอะ
พอไม่ได้วิ่งนานโอเคเริ่มมีเนื้อมีหนังหน่อยแล้ว
นะฮะ นี่ได้ไปยี่สิบสองล้านใช่ไหม
เขาต้องการ ยี่สิบสอง ล้านได้ได้ไป ครับ

ช่วงหน้าแพทย์ช่วงหน้า
แพทรีวิว อาหาร คาว แต่หวานเวอร์ อ้าว รีวิวอะไรอาหาร คาว แต่ หวาน เวอร์
คุณแพทย์รีวิวอาหารนะครับแอบปล่อยซีนหวานป้อนหนุ่มข้างกาย
แฟนคลับนั้นแซวกันใหญ่ โอ้โหทำเสียงได้ เสียงนี้เนาะ ไปดูหน่อยฮะ ประดิษฐ์

ดีแม็ก ใช่แล้วเรื่องจะมารีวิว ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นเซตเนื้อ
ต้องบอกว่าถ้าใครชอบทานเนื้อโดยเฉพาะโทโมฮอกนะคะ ต้องสั่งที่นี่เท่านั้นจริงๆ
ปิป้าซึ่งจริงๆร้านเขาเนี่ยอยู่ที่พัทยานะคะ แต่เราสามารถส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
แล้วก็ที่เห็นชิ้นใหญ่ๆนี่คือเซตเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดเซตเนื้อโทมาฮอคที่อร่อยที่สุด
เดี๋ยวเราจะ โอ้ยแต่ละ มาลองตัวนี้กันเลยนะคะ
ไม้กี่ นี่ดูชิ้นสิ ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่มาก คือว่า

เดี๋ยวสำหรับร้านเนื้อเมื่อกี้ช่วยส่งเงินมาที่ไทยรัฐด้วยนะฮะ

หรือส่งเนื้อมาให้เรากินเลยแต่ผมไม่กินเนื้อ

มาให้กินด้วยนะฮะเพราะนี่เราโปรโมทให้คุณไปแล้วนะ

ไงเขาป้อนเขาอ้าวเหรอเดี๋ยวสิ ขอฉันข่าวเอ้า

เหลือนาทีเดียว หมดแล้วเหรออะเดี๋ยวดูดูดูนี้อะเชิญครับ มัวแต่เต้นอย่างเดียว
คำว่าพายุไม่น่าพายุหรือเปล่าพายุไม่น่ารักหรือเปล่า
นี่เป็นคำแบบว่าว่อนทั่วเน็ตจากน้องสายฟ้านะครับ
ไลฟ์สดระหว่างที่ลูอีแมวของลิซ่ากำลังเล่นสนอยู่ข้าง

นะ นี่ดูดูดูดู 이렇게 제, 저 제 말 따라해요. 어.
이렇게 해봐요. 이렇게.
제, 저 제발 따라해봐요. ลุยหรือเปล่า ลุยหรือเปล่า อายุหรือเปล่า ลุยไม่น่ารักหรือเปล่า ไม่น่ารัก หรือเปล่า ลุย ไม่น่ารัก อายุไม่น่ารักหรือเปล่า ไม่น่ารักหรือเปล่า
เปล่าเลยยังไม่น่ารักหรือเปล่าลุย ทำให้รู้ว่าลิซ่าส่องนะจ๊ะ
ไอจีนะจ๊ะ น่ารักจริงๆนะ
โอเคนะครับก็วันนี้เวลาหมดแล้ว

นี่ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป